คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็เลยจะขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆค่ะ
ส่งเจ้าหน้าที่มาเป็นวิทยากร
ในการลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญ
ว่าจะลงพื้นที่ได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้
นายชาติชาย ณ เชียงใหม่ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
กล่าวถึงการเตรียมการเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูลของกรทนะคะ
โดยระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างวางแผนร่วมกับกระทรวงมหาดไทย
เพื่ออบรมวิทยากรอธิบายเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูล
พร้อมขอให้หน่วยงานอื่นส่งข้าราชการในสังกัด
เข้ามาร่วมเป็นวิทยากรด้วยค่ะ
คาดว่าจะสามารถลงพื้นที่ในระดับหมู่บ้านทั่วประเทศได้
ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้
สำหรับความคืบหน้าในการจัดพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญ
แจกจ่ายให้กับประชาชนได้ศึกษาก่อนการออกเสียงประชามติ

ที่ประชุมกกตได้เห็นชอบนะคะ
ให้จัดพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญจำนวน หนึ่ง ล้านฉบับ
คำอธิบายสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่ง
โดยฉบับที่สองใช้การพิมพ์แบบสี่สีค่ะ
เรื่องที่น่ารู้ของร่างรัฐธรรมนูญมี สิบสี่ หน้าด้วยกัน
แล้วก็จะมีการสรุปสาระสำคัญหลักการเหตุผลประกอบคำถาม
ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติจำนวน สี่ ล้านฉบับ
ในส่วนนี้จะจัดเป็นชุดค่ะจำนวน หนึ่ง ล้านชุด
ในหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งเล่ม
สรุปสาระสำคัญร่างรัฐธรรมนูญเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สอง
อย่างละสี่เล่ม รวมไปถึงหลักการและเหตุผลประกอบคำถาม
ของสนช สี่เล่มซึ่งกกตจะแจกจ่ายไปยัง
ประชาคมต่างๆทั่วประเทศรวม แปดแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ชุด
กระจายไปยังหน่วยงานต่างทั่วประเทศนะคะ
ขณะที่ครัวเรือนทั่วประเทศจำนวน สิบเจ็ด ล้านครัวเรือน
กกตจะสรุปย่อร่างรัฐธรรมนูญหรือบุ๊กเล็ตที่จัดพิมพ์รวม สิบเจ็ด ล้านฉบับ
ซึ่งจะถูกส่งไปพร้อมกับหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน
ถึงผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ ซึ่งจะเริ่มจัดส่ง
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นวันแรกค่ะ